เกิดช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ในซอยประชาอุทิศห้าสิบสี่
ถนนประชาอุทิศแขวงบางมดเขตทุ่งครุ

อาสามูลนิธิป่อเต็กตึง
เข้าตรวจสอบเหตุนายเอกพฤษภวงกล่ำนี่นอนอยู่ครับ
ถูกฟันหน้าเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหฟัน
ที่หน้าและข้อมือซ้ายต้องประถมพยาบาลครับ

เป็นมีดปลายแหลมทำครัวหนึ่งเล่มแล้วก็มีดไดย่าหนึ่งเล่ม

คนก่อเหตุคือนายภัยฤทธิ์มีจำลองหรือว่าเก่ง
อยู่ในชุมชนเดียวกันนี่แหละนะฮะมีดสองเล่มนี้ที่ผมบอก
ขณะเกิดเหตุน่าจะเมายามาแหละนะไม่มีอย่างอื่น
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าบ้านตะโกนเรียก
พอนายเอกพฤษเดินออกไปหาในเก่งเขาเอามีดฟันหน้าเขาเลยฮะ คือเขาต้องฟันกันตรงนี้แน่นอนอ๋อแถวนี้ ครับผม ครับ ครับ ต้องฟันกันแถวนี้แหละ ผมอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เขาเดินมา แล้วเขาเรียกผม แต่เขาเอาผม
คุยกันดีตลอดนะ คุยปุ๊บผมก็งงเหมือนกันว่า เรียกเขาไปแล้วเขาว่า เล็กมาเจอกูหน่อยแล้วเขาหยิบมีดสองเล่มใช่ไหมครับ แล้วผมก็หยิบไม้ข้างทางเนี้ย ครับ ครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คือสุดท้ายเนี่ยนะครับ
สุดท้ายก็ ไปมีเรื่องกันล่าสุดตำรวจสนราชบุรณะจับ
ในเก่งได้ที่หน้าบ้านพักแล้วก็เข้าตรวจค้นในบ้าน
เรื่องต้นไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะเจอแต่มีดยาวอีกแล้ว
ยาวกว่าห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใกล้กันกับบ้านพักในเก่งยอมรับว่าผมทำเองอะ
ก็นายเอกพฤษเนี่ยนะใช้มีดที่เขาพกติดตัวประจำเนี่ย
ฟันที่ใบหน้าศีรษะและข้อมือนะครับแล้วก็หลบหนีไป
เจ้าตัวอ้างว่าเคยมีปากเสียงกับผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากเรื่องเงินสี่สิบบาทครับเป็นค่ายาเสพติด
คือผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ยอมคืนหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วเธอหลายเดือนแล้วไม่คืนสักที
อีกทั้งมักจะถูกผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทำร้ายเคยใช้ไม้ไม้หน้าสามตีเขา
นี่นี่เขาเขาอ้างนะนะครับจึงสะสมความแค้นเรื่อยมา
ยาบ้าไปสองเม็ดด้วยแล้วดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
ที่ผ่านมานะผมไม่เคยทำนะให้ใครเดือดร้อนในชุมชนนะ
เขาว่าอย่างนั้นนะลองฟังเขาหน่อยฮะ
เก่งครับ ตกลงเก่งฟันเขาป่ะ ฟันครับ ฟันไปกี่ครั้ง ครั้งเดียวครับ
ทำไมเรื่องอะไรจ๊ะ ยาอะไรอะ ทำไม เรื่องยาพี่ ยาบ้าครับ
เขาทำอะไรเราครับ เราขายยาแล้วผมมีผมเอาไปให้
เขาเขาติดผมอยู่สี่สิบแล้วหลายรอบแล้วพี่ แล้วเราโทร
แล้วเขาไม่ให้เหรอ ครับผมก็ไม่มีผมไม่ได้ทำงานมาสอง
เดือนแล้วครับสองปีแล้วพี่ พอไปทำงานแล้วก็ มาหาเรื่อง
ผม อ่าแล้วก่อนหน้านี้เคยขายยาด้วยกัน นานแล้วครับตั้งแต่
ก่อนผมโดนจับรอบจำหน่ายรอบที่แล้วครับ นี่แหละ
ครับคุณผู้ชมฮะ หลังสอบปากคำตำรวจนำตัวนะครับ
ในเก่งไปทำแผนนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในที่เกิดเหตุแล้วแจ้งเขาหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้
รับบาดเจ็บสาหัสพามีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุ
อันสมควร นอกจากนี้จะเอาตัวในเก่งไปตรวจร่างกายหา
สารเสพติดด้วยส่วนชาวบ้านหลังทราบข่าวโอ้โหดีใจกัน
ใหญ่ครับโล่งใจเลยบอกโอ้โหเป็นบุคคลอันตรายชาวบ้านบอก
นะนะฮะแต่ยังกังวลว่าแล้วถ้าออกมาล่ะจะยังเหมือน
เดิมหรือเปล่าครับ อ่า ค่ะ